หิวแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาของกินอร่อยอร่อยบอกเลยนะเมนูนี้
ไม่ค่อยได้เห็นกันที่ไหนแล้วหาทานยากด้วยติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
อ่าคุณจูด้งครับพอเดาออกไหมว่านี่คือเมนูอะไรครับ
เห็นนี่ไหมเห็นไหมดูดูดู ตะไคร้
เหมือนทอดมันเหรอ เออตอนแรกเลยนึกเหมือนผมเลย เออ

แต่ผมนึกถึงอีกหนึ่งเมนูครับ คืออะไรครับ?

เคยทานไหมอาหารเวียดนาม ยังเลยครับกุ้งพันอ้อย
เออทำไมต้องพูดเบาๆหรือพูดดังสิ เคยแต่พันลำ
ไม่เคยทานก็ไม่เป็นไร เรื่องของเรื่องดูมันมันคล้าย
แต่เห็นแล้วเนี่ยก็ดูน่ากินน่าทานงั้นบอกเลยนี่คือเมนู
ไก่ตะไคร้ เหมือนกับว่าเป็นไก่สับที่เอามาทำแบบว่าเป็นเหมือนกับว่าไก่ที่แบบมาปรุงรสหน่อยว้าว
แล้วมาปั้นเป็นก้อนห่อกับต้นตะไคร้แบบนี้แล้วเอามาย่าง
ย่างให้ได้แบบสุกพอดีกลิ่นมันจะหอมหวนชวนรับประทาน

ละสิบบาท จริงๆ นี่เคี้ยวยันตะไคร้ได้เลยนะเขาบอก เฮ้ยสิบบาทเองเฮ้ย
เอาไปลองชิมกันได้นะครับกับร้านนี้ชื่อเก๋ๆฮะชื่อร้านว่า
ขายเฉพาะวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือ สองทุ่ม
ที่ตลาดนัดเลี่ยงเมืองหรือว่าตลาดนัดหน้าวังซอยแปดแขวงจระเข้บวกเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร
สะบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ